เปิดปากกับภาคภูมิ
พรุ่งนี้ต้องดีขึ้นแน่นอน ถ้าพรรคเพื่อไทย

น้องประชาชนค่ะ

เราจับตาเรื่องของสถานการณ์การเมืองไทย

ตอนนี้พักการเมืองทุกพักเลยนะครับ
ขยับขยื่นเคลื่อนไหวกันอย่างคึกคัก

ซึ่งความจริงมันก็ใกล้จริงนั่นแหละดูเวลา
กลมเนี่ยอีกหกเดือนเท่านั้นนะครับ

ของสภาชุดนี้จะจบลงแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับการเลือกตั้งยังไงต้องมาถึง

อย่างเช่นเกิดมีการยุบสภาขึ้นมาก่อนเนี่ย

ในส่วนของพรรคเพื่อไทยครับท่านผู้ชมครับ

ก่อนหน้านี้เพิ่งเปิดตัว

ก็คือคุณอุ้งอิ๊งแพทองทาน

ท่ามกลางคำถามที่ตามมาหลายอย่าง
ว่าเออหรือว่านี่จะคือ

เธอไม่กลัวเหรอว่ากันว่าการเมืองไทย
เนี่ยโหดร้ายเหลือเกิน

ชินวัฒน์วันนี้

ชินวัฒน์มาเปิดปาก
เปิดใจเปิดความจริงกับเรา

ทางสื่อหลักอย่างสื่อทีวีนะครับ

กับภาคภูมิแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณอุ้งอิงครับ

ตื่นเต้นมากค่ะยังยังมือเย็นอยู่เลยค่ะ

ใช่ค่ะแบบอยู่ในสตูแบบเป็น

เห็นแสงสีเสียงเห็นไฟเห็นพิธีกร
ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ ต้องขอบคุณที่ให้เกียรติมาพูดคุยกัน

ความจริงแล้วชื่ออิ๊ง ใช่ไหมชื่ออิ๊งใช่ไหม ค่ะ
อุงอิงนี่เป็นชื่อเหมือนกับทางคุณพ่อคุณแม่เรียกกันตอนเด็กๆอะ
เขาก็ตั้งเราว่าอิ๊งนี่แหละเหมือนโอ๊คเอ็มอิ๊งอย่างนี้ค่ะ
อิ๊งแต่ว่าพอเราตอนจิ๋วเขาก็แบบอุ้งอิงงุ้งงิ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเหมือนคุณพ่อก็ยังมีติดเรียกบ้าง
คุณแม่ก็มีนานทีเรียกบ้างอย่างนี้ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็แทนตัวว่าอิ๊ง

อุ้งอิงมายังไงไม่รู้คือจริงคืออิ๊ง

คุณอิ๊งแหมความจริงแล้วเขาบอกเป็นคำถามที่
ไม่ควรจะไปถามสุภาพสตรีเลย

นึกว่าจะถามน้ำหนักอ๋ออายุสามสิบหกค่ะ ให้ถามอายุ

น้ำหนักไม่บอกค่ะอายุสามสิบหกค่ะ คุณสามสิบ
หกเนี่ยตอนนี้มีครอบครัวแล้ว

ใช่แล้วค่ะพูดเก่งมากพูดทั้งวันตอนนี้
ก็เลยจะถามว่าตัดสินใจมาทำงานทางการเมืองเนี่ย
เวลากับงานการเมืองมันต้องใช้เวลาเยอะมากเลยนะ
แล้วคุณอิงไม่เสียดายเวลาว่าโอ้โหจะต้อง
ไม่มีเวลาดูแลลูกไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวหรอก
ตอนที่ตัดสินใจเนี่ยลูกประมาณจะขวบ
กำลังจะขวบนะคะยังยังไม่ขวบเต็ม
กำลัง ต้องอยู่ กับคุณแม่เลยล่ะใช่ใช่กำลังกำลังจะ ขวบแล้ว
ค่ะแต่ว่าก็พอเรามองหลายจุด
เราไม่ได้มองแค่ว่า เอ่อ เอ่อ จะมีเวลาอยู่กับลูกมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าทุกเวลาที่อิงว่างเนี่ยให้ลูกหมด
ให้ลูกหมดจริงแล้วก็ให้ลูกให้สามีให้ครอบครัวนะคะ
เพราะฉะนั้นก็คือแต่บางคนทำอะไรเร็ว
แล้วก็ทำเวลาทุกอย่างให้เป๊ะเป็นคนตรงเวลาด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าจัดการเวลาได้พอสมควร

คืออยากอยากทำงานทางจริงเหรออยากทำงานทางการเมืองเหรอ
จริงแล้วอะค่ะอย่างแรกเลยที่ที่อยากทำเนี่ย

เพื่อจะเป็นแรงผลักดันเล็ก

ให้พรรคเพื่อไทยมันขับเคลื่อน
หรือว่าเมื่อมีโอกาสได้เลือกตั้ง

เพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในประเทศ

ยังไม่ได้มองตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นตำแหน่งใด

ที่เข้ามาคุยกับทีมเข้ามาช่วย

ตั้งแต่ตั้งแต่ประธานที่ปรึกษาก็ยังไม่ได้เป็น

แล้วก็จนหาทางคุยกับทางพัก
แล้วพอลงตัวก็เริ่มรับตำแหน่งครับ

หรือการเมืองในอนาคตที่การเลือกตั้งจะมาถึงด้วย

มันทำให้คือตัวตน

ของอิ๊งแพทองทานชินวัฒน์ที่คนมอง

เป็นลูกสาวคนเล็กของอดีตนายกของคุณทักษิณ

มาแน่นอนแหละวันที่คุณพ่อเป็นนายก ครับ

วันที่เขาเป็นนายกแน่นอน
สิ่งที่เขาทำมันน่าภาคภูมิใจสำหรับเรา เราก็อยากจะแบบอุ้ยถ้าเราทำได้บ้าง หรือว่าเราพ่อมีพ่อเป็นนายก ถ้าเราทำอะไรในในการเมืองได้บ้าง เราคงอยากทำเหมือนพ่อ อยากอยากทำแล้วมันสำเร็จเหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราคิดแน่นอน แน่นอนวันที่ถูกรัฐประหาร เราไม่อยากยุ่งกับการเมืองเลยค่ะ ไม่อยากจริง ๆ ครับ อืม
รู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว รู้สึกว่ามันใกล้ซะจนอยากจะไกลดีกว่า ใช่ค่ะ แต่ว่า ใกล้ซะจนอยากไกล
พอเวลามันผ่านไปเหตุการณ์มันเปลี่ยน timing มันเปลี่ยน
มันมีโอกาสมากขึ้นเยอะความเปิดเผยทางสังคมมากขึ้นเยอะ
ในเมื่อสื่อต่างๆเราสามารถชี้แจงได้เราสามารถ ตอบคำถามได้ทันควัน
ซึ่งตรงนั้นแหละเป็นแรงที่ทำให้รู้สึกว่า เอ้ย บางทีมันอาจจะไม่แย่เหมือนเดิมแล้วก็ได้
ผมว่าคุณอิ๊งก็น่าจะพอรู้คำตอบอยู่ในใจว่าถ้าเราตัดสินใจหรือประกาศว่า

เคยคิดไหมว่าเราจะเจออะไรตามมาบ้างโดยเฉพาะ

คุณทักษิณค่ะเป็นคนตระกูลชินวัฒน์นามสกุลชินวัฒ
ว่ากันว่าการเมืองไทยกับกับคนในตระกูลชินวัฒน์เนี่ย
โอ้โหทำไมมันโหดร้ายเหลือเกินเคยคิดอย่างนี้ไหม
โอ้ต้องเคยสิคะ อันนี้คือความจริงอยู่แล้วเนาะอืม
เพราะว่าครับมันเคยแน่นอนเพราะสิ่งที่ทั้งคุณพ่อคุณอ่า
เจอมันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
นะคะ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วแหละเราเราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เราคิดอยู่แล้วว่าโหมันช่างโหดร้ายเราคิดอยู่แล้ว
แต่เราก็คิดว่าอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเยอะ
ประชาชนได้เจอประสบการณ์ต่างต่างอืม
จากผลของการที่รัฐประหารเกิดขึ้น อืม
ว่าไปประเทศเกิดอะไรขึ้นอิงว่าประชาชนทราบ
แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ เอ่อคุณภาคภูมิอยู่ในวงการสื่ออยู่แล้ว
อะไรก็ตามสื่อเนี่ยทำงานยากขึ้นนะอิงว่าเพราะว่า
ถ้าเราจะสื่ออะไรมันต้องมันต้องถูกเพราะประชาชนสามารถ
ค้นคำตอบได้หมด หาคำตอบได้ในมือของตัวเอง ค้นคำตอบได้หมด
นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ข่าวที่ออกมาที่ไม่จริง
หรือว่าข่าวลือข่าวอะไรมันสามารถแก้ได้และสามารถหาความจริงได้
อิ๊งว่าอันนั้นมันคือคือรู้สึกว่าตัวเองอะชอบที่สุด
ถ้ามันแฟร์ ชอบที่สุดถ้ามันแฟร์ ถูกต้อง ถ้ามันมีการความยุติธรรมเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเล็กก็ตาม ถ้าในเมื่อทุกอย่างมันแฟร์ ครับ
เราสามารถหาข้อมูลได้เราทำแบบนี้ออกไป
ทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์ทุกคนมีสิทธิ์คิด มันคือประชาธิปไตย
อิงว่าอิงโตมาในประเทศของประชาธิปไตยนะ และอิงก็รู้สึกว่าอิงก็ยังมีแนวคิดนั้นอยู่เสมอ
ว่ามันต้องประชาธิปไตยเท่านั้น เพราะนั่นคือการเอาประชาชนมาเป็นหลัก
มันคือคีย์อยู่แล้วอะค่ะ อย่างตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า
อ่าเขาก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลเก่ามันก็จะไปเจอเรื่องเก่าเก่า ค่ะ
หรือถึงเวลาถ้าเกิดต้องหาเสียงเลือกตั้งขึ้นมาจริงๆเนี่ย
สงสัยจะถูกหยิบยกเรื่องนี้มาพูดอีกหรือเปล่าอ่าอย่างเรื่องข้อสอบเอ็นทรานซ์รั่ว
ตอนเป็นลูกสาวนายกเมื่อปีสี่เจ็ดอย่างเนี้ย คือเข้าใจอะ
เข้าใจเลยเหรอเข้าใจ คืออิงเข้าใจอะคือโอเคเดี๋ยวเอาเรื่องแรกก่อน อ่า
เรื่องข้อสอบ entrance มันถูกตรวจสอบมาหมดแล้ว อิงได้เข้าไปเรียนในจุฬาจบ สี่ ปีตามหลัก
คือเขาอะค่ะตรวจสอบตั้งแต่ก่อนอิงเข้าแล้ว พลูฟแล้วว่าไม่ผิด
จริงไม่ได้เกิดขึ้นผ่านไปแล้วอ่าจบใช่ไหมคะแต่เข้าใจมัน
เราเข้าใจเพราะอะไร เพราะเราก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะคือความดราม่าหรือเรื่องที่มันที่มัน
ที่มันดราม่ามัน จุยซี่กว่าอยู่แล้ว มันอ่านแล้วมันสนุกกว่าอยู่แล้ว การ อืมครับ
เครดิตทางการเมืองมันมันเป็นสีสันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าอย่างเรื่องบางเรื่องอะค่ะ
ถูกศาลตัดสินด้วยซ้ำว่าผ่านแล้วดีแล้ว คนก็จะ stick อยู่กับเรื่องแรกว่าผิด
มันไม่ดีแต่ความจริงมันเข้าใจค่ะว่าพูดในเรื่องที่มันถูกตรวจสอบแล้วจบไปแล้วอะ
มันไม่สนุกเท่าเรื่องแรกเข้าใจได้แต่ว่า อิ๊งก็ถูกตรวจสอบไปแล้วอะ
ก็เลยไม่ได้คิดอะไรคือจะพูดอีกก็ได้พูดอีกก็ตอบอีกไม่เป็นไร
ถ้าวันนั้นไม่ได้เจ็บคอตอบได้เลยค่ะ ถ้าวันนั้นไม่ได้เจ็บคอตอบ
ไม่ได้เจ็บคอตอบได้มันก็เหมือนเดิมมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วอะค่ะ
เรื่องนี้คือไม่กังวลเลยคือถามมาก็ตอบไปเพราะว่าถูกตรวจสอบแล้ว
ถูกต้องค่ะ ในมุมที่เราเราก็ถูกเขาตรวจมาตั้งแต่ตอนแรก
คือเข้าใจว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้อ่านว่ามันถูกตรวจสอบแล้วมันจบไปแล้ว
ก็ไม่เป็นไรถามมาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกใหม่ ได้ อืม
แสดงว่าเท่าที่ฟังเนี่ย พร้อมละในการทำงานทางการเมือง
คือความจริงก็พร้อมล่ะมาถึงขนาดนี้แล้วใช่ไหมฮะ
แต่มันมีคำถามหลายคำถามยังตามมาอีกอืม
เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย อ่า ค่ะ
ทำไมต้องหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แล้วเข้ามาทำงานกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ต้องการทำงานทางการเมืองแบบไหนอะไรยังไงจุดประสงค์สุดท้ายปลายทาง
ต้องการจะพาคุณพ่อกลับบ้านหรือเปล่าหรือเลือกตั้งที่จะมาถึง
เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับเดี๋ยวมาฟังกันครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ เปิดปากกับภาคภูมิคุยกันต่อกับคุณอิงแพทองธารชินวัตร
มาว่ากันเรื่องของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และ ต้องถามแน่ๆแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
หรือไม่ เอาเรื่องหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก่อนคุณ อิง ทำไมต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นกรรมการบริหารพักไปเลยคนจะเข้าทำงานพักการเมืองใช่ไหม
ส่วนมากก็จะเป็นกรรมการบริหารพักบ้างมีตำแหน่งแห่งหนอยู่ในพักบ้าง
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนี่น่าจะได้ยินครั้งแรกในวงการการเมืองไทยด้วยนะเรื่องหัวหน้าครอบครัวพรรค
ใช่เลยค่ะอันนี้ต้องต้องเท้าความนิดนึงว่าตอนสมัยไทยรักไทยเนี่ยเราเคยมีสมาชิกพรรคนะคะ
เป็นสมาชิกพักที่ต้องจ่ายตังค์ที่จะต้องลงชื่อชัดเจนเนี่ยสิบสี่ล้านคน
อันนั้นเป็นระบบของทางกรกตเขาอยู่แล้วระบบพักการเมืองใช่ไหมต้องเป็นสมาชิกพรรคอะไรพวกนี้
แต่ตอนนี้กฎหมายในเรื่องของการเป็นสมาชิกพรรคมันเริ่มยุ่งยากมากขึ้น
ต้องมีการเสียตังค์ขึ้นต้องมีคือกระบวนการมันเยอะค่ะ
ทางพักเพื่อไทยเองก็รู้สึกว่าทำไมการที่เราอยากจะให้คนเข้ามามีส่วนร่วมในการเมือง
เราต้องการให้คนมีส่วนร่วมในการเมืองคือต้องการให้แสดงความคิดเห็น
ต้องการให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาร่วมมือกันนะ
เพื่อจะผลักดันให้เราเป็นพักการเมืองที่แข็งแรงขึ้น
เพื่อจะอยู่ในระบอบประชาธิปไตยได้อย่างเต็มที่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอิ๊งเองเนี่ย
เวลาไปหาเสียงไปอะไรอย่างนี้ค่ะจะได้พบปะกับประชาชน
ได้นั่งคุยกันแล้วใครอยากจะมาเป็นสมาชิก เอ่อใครอยากจะมาเป็นสมาชิกของครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย ครับ
ไม่จำกัดอายุ คุณจะยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็เข้ามาเป็นได้
มีหลาย ๆ คนที่ในพรรคมีแฟนคลับมีน้องๆอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่ไม่ถึงสิบแปดเราเราไม่ได้คิดว่าต้องต้องมีสิทธิ์เลือกตั้งเท่านั้น
คิดว่าทุกคนที่มีความสนใจการเมืองมีแนวคิดคล้ายกับพักเรา
สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกของครอบครัวเพื่อไทยได้
เพื่อที่จะมีเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันหลายๆอย่าง
เพื่อที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ได้โดยไม่ไม่กำหนดไม่ปิดกั้น ครับ

เอา condition มาว่าต้องอายุต้องจ่ายตังค์ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยเหมือนเหมือนทำลายเส้นนั้นซะ
เพื่อจะให้ประชาชนเข้าใกล้กับพรรคการเมืองมากยิ่งขึ้น

ถ้าฟังอย่างนี้ก็คือในแง่ของยุทธศาสตร์นโยบายของพรรค
ในการที่มองเรื่องของประชาชนกับพักการเมือง

แต่คนเขาก็มองว่าแหมไม่เป็นกรรมการบริหารพัก
ไม่มีชื่อตำแหน่งแห่งหนในพรรคเนี่ย กลัวว่าวันใดวันหนึ่งข้างหน้าเกิดเพื่อไทย ไปมีอุบัติเหตุทางการเมืองถูกคดงคดีอะไรขึ้นมา เดี๋ยวจะโดนไปด้วยหรือเปล่าโทษตัดสกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอะไรพวกนี้ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะต้องการเลี่ยงตรงนั้นหรือเปล่าหรือยังไง
เอางี้ก่อนกรรมการบริหารพักอะค่ะมีอยู่แล้ว
ทำงานกันดีมากอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ส่วนที่ขาดไปก็คือ
ขาดการที่เราเข้าถึงประชาชนจริง
และเชิญชวนให้เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย

อิ๊งจะกลัวการอะไรอย่างนั้นไปทำไม
ในเมื่อการตรวจสอบการ

พักเพื่อไทยถ้าถึงเวลาต้องส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งแล้วก็ต้องมีชื่อ
แคนดิเดตนายกคุณภาคภูมิจะได้เป็นไหมคะแคนดิเดต ผมผมเชื่อว่าต้องเป็นแคนดิเดตนายก
จริงเหรอโอเค ก็มาขนาดนี้แล้วเอาคนเขาบอกมาขนาดนี้แล้วลูกสาวคุณทัก
สินมาทำงานการเมืองกับพักเพื่อไทย ถ้าถึงเวลาเลือกตั้งไม่เป็น
แต่ว่าดูว่าคนในพักคิดยังไงก่อนเพราะว่าจริงๆ เข้ามาเนี่ย
มันก็ต้องวินใจคนในพรรคพอสมควร เราก็ต้องเข้า มาแสดงศักยภาพ อืม
จะมาเป็นใครก็ตามในตำแหน่งไหนก็ตามโดยคนที่พรรคเขาก็มองแบบ
ทำไม่ได้นี่อะไรอย่างนี้มันก็อิงว่าอันนั้นมันเป็นแรงกดดันอีกอย่างที่อิงรู้สึกจะเจอนะคะ
แต่ถ้าเขาไม่เลือกเราเราก็ต้องพร้อมเหมือนกันเพราะเราพร้อมอะไรเพราะเราทำงานอยู่ทุกวันนี้
เราก็พร้อมที่จะทำงานต่อไปแค่นั้นเองอิงอายุสามสิบหก ครับ
มีโมเดลในใจไหมว่าพักเพื่อไทยสามารถร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคไหนได้บ้าง
จริงอิงว่าตอบตอนนี้ก็ยังเร็วไปเนาะเพราะเราก็จะไม่ทราบว่าใครจะได้อะไรยังไง
ผลจะออกมาเป็นยังไงผลเลือกตั้งจะออกเป็นยังไงเพราะว่าบางทีโพลที่เกิดขึ้น
บางทีมันก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นยังไม่สามารถบอกได้ว่าว่าจะเป็นใครหรือไม่เป็นใครอืม

ยังเร็วไปแต่ว่าอิงว่าทุกพรรคอะค่ะเขาต้องลองทำโมเดลที่ว่าเขาเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาล หรือเป็นพรรคร่วม อืม

อย่างถ้าสมมุติมีพักหนึ่งแล้วมีแคนดิเดตนายก

สมมุติชื่อแคนดิเดตนายกคือพลเอกประยุทธ์อย่างนี้ ร่วมด้วยได้ไหม
ขอเน้นว่าเราจะต้องร่วมทำงานกับคนที่มีหัวใจประชาธิปไตย เชื่อในประชาธิปไตย อืม
ไม่แน่ใจว่าท่านนายกเชื่ออย่างนั้นไหมเพราะนายกไม่ได้มาจากประชาชน

ถ้าจะทำงานกับใครร่วมรัฐบาลกับใคร ต้องมีหัวใจประชาธิปไตย
ใช่ค่ะพรรคต้องเป็นประชาธิปไตย ต้องมาจากประชาชน
แคนดิเดตก็ต้อง พรรคนั้นก็คือต้องมาจากประชาชน
ประชาธิปไตยคือการเอาประชาชนเป็นหลัก แก้ปัญหาให้ประชาชนเป็นหลัก อืม
ถ้าเป็นอย่างนั้น พรรคการเมืองหรือแคนดิเดตของพรรคการเมืองเหล่านั้น
ก็จะเอาประชาชนเป็นที่ตั้งและแก้ไขปัญหาให้ประชาชนก่อน
คุณนิ้งบอกว่า พลเอกประยุทธ์หรือว่าท่านนายก
ไม่ได้มาจาก ประชาธิปไตยประชาชน
สมมุติถ้าตัดชื่อแคนดิเดตนายกไปเราก็ไม่รู้ว่าพักไหนจะเสนออะไรยังไง
ถ้าเพื่อไทยกับพลังประชารัฐร่วมกันได้ไหม
ต้องดูการเลือกตั้งอืมว่าสุดท้ายแล้วหาเสียงยังไงคือจริงแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วถ้าทุกคนตั้งใจทำงานให้ประชาชน ครับ
โดยการเลือกตั้งมาจากประชาชน ไม่ว่าคุณจะชื่อพรรคอะไรอืม
นั่นแปลว่าคุณอยู่ในประชาธิปไตย อืม
ก็ต้องดูกระบวนการนั้นอีกที เพราะตอนนี้มันก็คือยังเร็วไป
เพราะที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้เลือกตั้งแบบเต็มรูปแบบ
เมื่อวันก่อนผมฟังคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ อืมค่ะ

ก็พูดถึงวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมือง
บอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเสร็จเนี่ย
เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
แต่ก้าวไกลพักก้าวไกลเนี่ย อาจจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลด้วยก็ได้
เพราะไม่รู้ว่าจะรับเงื่อนไขเขาได้หรือเปล่า
อย่างเช่นก้าวไกลบอกว่าต้องมีการปฏิรูปกองทัพ
ต้องมีเรื่องของกลุ่มทุนที่จะต้องไปจัดการตรงนั้น
ต้องมีเรื่องการแก้ไขกฎหมายบางสิ่งบางอย่าง ค่ะ

คิดว่าร่วมกันได้ไหมมันจะมีข้อแม้มีปัญหาอะไรที่รับกันไม่ได้หรือเปล่า
เอาอย่างนี้ก่อนนะคะ เอ่อในใน
ในตัวรายบุคคลต่างที่เราเจอกันอยู่แล้ว
อย่างทีมที่เจอกันในสภาเลยก็ตามเนี่ย

แต่การจัดตั้งรัฐบาลคืออีกเรื่องหนึ่ง
มันคือเรื่องใหญ่นะคะของประเทศ
คือมันคือชีวิตมันคือปากท้องของพี่น้องประชาชน

ครับ เพราะเราต้องการจะผลักดันนโยบายทั้งหมด ให้สำเร็จ ใช่ไหมคะ อืม
การจับมือกับพรรคเล็กพรรคน้อย ครับ
เราต้องแน่ใจก่อนว่าพรรคเหล่านั้นเห็นด้วย
กับสิ่งที่เราจะทำเพื่อประชาชน อืม
นโยบายเหล่านั้นเพราะเราเอาขึ้นมาก่อน
สมมุติมีนโยบายห้าข้อห้าข้อนี้คือหลักที่เพื่อไทยจะต้องเสนออย่างชัดเจน
เพราะเราสัญญาแล้วว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น ใช่ไหมคะ อืม
ถ้าเขารู้สึกว่านโยบายนี้มันไม่ได้เลยเขาจะไม่ทำเลย
งั้นก็แปลว่าก็ต้องร่วมงานกันยาก
ว่ามันต้องตัดสินที่เนื้องานไม่ใช่ชื่อพักไม่ใช่ชื่อบุคคล
แต่ว่ามันเป็นความเชื่อความมั่นใจว่าอยากจะผลักดันนโยบายเหล่านั้น
ของพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดที่จะเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาล
ให้จัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ อิงว่าอันนั้นค่ะมันคือคีย์ ถึง
จะตอบไปเรื่องคนหรือเรื่องชื่อของพักอันนั้นมันก็คือสีสันทางการเมืองแล้ว
แต่ว่าความจริงที่ต้องเกิดขึ้นความจริงที่มันต้องเป็นคือ
นโยบายที่เราบอกประชาชนไว้ว่าจะเกิด
ถึงเวลาเอานโยบายมากางดูกัน แล้วค่อยมาคุยกัน ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ

แคนดิเดตนายกพักเพื่อไทย ค่ะ

ถ้าชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์แบบที่เพื่อไทยหาเสียงอยู่

อีกสักครู่กลับมานะครับทุกผู้ชมครับแพทองทานชินวัฒน์คุณอิ๊ง
พร้อมเป็นนายกไหมอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ เปิดปากกับภาคภูมิวันนี้
เราอยู่กับคุณอิงแพทองทานชินวัฒน์นี่เป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อโทรทัศน์
สื่อหลักครั้งแรกของคุณแพทองธารนะฮะ
คุยกันต่อค่ะ คุยกันต่อ

มือเย็นเลยเหรอ ใช่ค่ะ
ถ้าถึงเวลาจริงเนี่ย เราพร้อมเป็นนายกไหม มัน

การเป็นนายกอะมัน ไม่ใช่แบบฉันอยากเป็นนายกแล้วฉันก็จะได้เป็นนายกอืม
ผ่านการที่ประชาชนเลือกอีก คนในพรรคการยอมรับอืม
ว่ามีอีกหลายอย่างมากค่ะ
เพราะว่าเหมือนคิดตอนนี้มันดูเป็นคำใหญ่มากอะ
เลยไม่รู้จะตอบยังไงเลยค่ะ มัน
มันเป็นคำใหญ่มากจริงๆอันนี้พอนั่งคิดก็แบบ
ถ้างั้นถ้าพร้อมหรือไม่พร้อมมันใหญ่มากเกินจะตอบ
มันตอบลำบากอะนะ อยากเป็นนายกไหม?
เห็นคุณพ่อเป็นนายกคุณอาก็เป็นนายก
นี่จะว่าไป อาเขยใช่ไหม ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ ใช่ค่ะคุณ ใช่
นี่ก็อดีตนายก ในครอบครัวมีอดีตนายกถึงสามถึงสามท่าน ค่ะ

อิงอยากเปลี่ยนแปลงประเทศ
อยากเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงประเทศ
ไม่เคยคิดคำว่าฉันเข้าการเมืองเพราะฉันอยากเป็นนายก
อันนี้ถ้าถามคนที่บ้านถามคนที่สนิท
จะรู้เลยว่าไม่ใช่อิง อืม มันไม่ใช่จุดมันไม่ใช่เป้าหมายหลัก
เพราะฉะนั้นถึงจะบอกว่าการมาทำตรงนี้เราทำเต็มที่
เราให้ใจ เราต้องการจะแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องจริงๆ
เราต้องการจะทำให้ประชาชนที่เป็นส่วนมากของประเทศ
เนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้นจริง
จะเอาอิงไปเป็นตำแหน่งเล็ก
หรือยังเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอยู่
แล้วมีใครที่เหมาะสมมากเป็นนายก

อยากให้ประเทศออกจากจุดนี้สักที

เศรษฐกิจสังคมยาเสพติด

ถ้ามีคนที่สามารถเข้ามาแก้ได้

มันต้องดีขึ้นกว่านี้ได้แล้วค่ะ

ประเทศที่จะดีขึ้นหรือว่าอยากให้ประเทศเป็นแบบไหนเนี่ย
ในมุมมองของของคุณอิงแพทองทัน

รากหญ้าทั้งหมดมีปัญหามาก

คือชีวิตเขาที่ที่การจะหาเงินต่างๆเนี่ย

ทุกอย่างมันมันถูกโฮไว้หมดแล้วอะค่ะ

เศรษฐกิจดีขึ้นปากท้องดีขึ้น อยากให้ไปต่อ อยากให้มันไปต่อแล้วอะค่ะใช่ค่ะ อิงว่าหลาย ๆ คนที่นั่งดูเราพูดภาษาแบบแบบบ้านๆเลยนะคะคือทุกคนอยากเห็นประเทศดีขึ้น ทุกคน ครับ อืม

ประเทศที่ว่าเขามองมาแล้วก็ คืออย่างอย่างที่เคย พูดกันไว้ว่า
เออเนี่ยเราเราจะต้อง มุ่งไปข้างหน้าไปทำ
คือแต่ละประเทศเขามองเราตอนนี้เขามองประเทศไทยยังไง
ในเรื่องของโอกาสของทางเศรษฐกิจ มันน้อยมากอะค่ะ อืม
มัน อิงมีลูก อิงอยากให้ลูกอิงอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยโอกาส
อยากให้เขามีมีทางเลือกเยอะๆอยากให้มีชีวิตที่มัน สามารถแสดงความสามารถ
แสดงศักยภาพออกมาได้ อันนี้คือ ประเทศที่ที่ที่ที่มองไว้ว่าอยากให้ลูกโตขึ้นมาในประเทศแบบนั้นอืม
ที่ผ่านมาเนี่ยแสดงว่า คุณนิ้งมองว่ามันไม่ดี
หรือมันดีอยู่แล้วหรืออยากให้มันดีขึ้นหรือมันยังไงในในช่วงเวลา
ดูจากแบงก์ชาติได้เลยง่ายๆมันมันถดถอยมากอะค่ะเราผ่านโควิดมาแน่นอนค่ะมันเป็นสถานการณ์ใหญ่
เราก็ยังยัง struggle อยู่ยังยังไม่สามารถที่จะ flow ให้แบบคนเข้าประเทศได้เยอะ เรายังต้องรอความหวังจากแบบ
เอ่อประเทศอื่น ๆ ให้เขาเปิดอะไรเงี้ยคือเราไม่สามารถ
หาเงินได้ใน ประเทศแล้วเกษตรกรเองรากหญ้าเองเนี่ยครับ

ก็ลำบากในการทำมาหากินในรายวัน

มันเป็นปัญหาตั้งแต่เริ่มเลย
จนถึงจบลูปครบทุกมิติในตอนนี้

มันมันมันช้ามามากแล้วอะเรามองแค่ในมุมธุรกิจเราก็เห็นแล้วอะค่ะ

กลัวไหมว่าเราจะโดนเหมือนคุณพ่อเหมือนคุณอา

มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้ว

ประชาชนที่ผ่านมา รู้อยู่แล้วค่ะ ว่าทุกอย่างมันถูกโฮ
ทุกอย่างมันชะลอตัวลงเศรษฐกิจมันน้อยลงมากมันถดถอยมาก
เพราะฉะนั้นรัฐประหารไม่ควรเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้ว
ถามว่าอิ๊งกลัวที่จะเกิดขึ้นไหมอิ๊งกลัวการถูกนำกฎหมายมาใช้แบบสองมาตรฐานมากกว่า
นี่คือสิ่งที่น่ากลัว เพราะทุกวันนี้อิงเคยพูดไปในสัมภาษณ์หรือในอะไรต่างๆว่า
มั่นใจอย่างนั้นเลย มั่นใจค่ะ เพราะว่าเรื่องหลายเรื่องต้องถูกชี้แจง
และก็มีหลักฐานเพียงพอที่จะคบแต่ ในเวลานั้นมันเกือบมันยี่สิบจะยี่สิบปีแล้วเนาะ อืม
มันไม่มีช่องทาง มันไม่มีสื่อที่สามารถแก้ด้วยรวดเร็ว
อย่างเดี๋ยวนี้สมัยนี้ถ้าสมมติดาราถูกเข้าใจผิดอะไรเขาก็ไลฟ์ไปเลยใช่ไหมคะ
ก็จบเลย แต่ตอนนั้นมันมันไม่ใช่
มีคนบอกว่าอยากมาทำงานการเมืองมาเล่นการเมือง
หรือจะไปถึงเป็นแกนนำรัฐบาลจะเป็นนายกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เพราะต้องการพาคุณทักษิณกลับบ้าน

อยากให้พ่อกลับบ้านทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันที่พ่อออก

ลูกสาวคนเล็ก นี่เราไม่พูดถึงคนโตคนกลางเราพูดแค่ตัวเรา
เราอยากให้พ่อกลับบ้านทุกวัน นั่นคือตัวเรา
อิงอวยพรพ่อทุกรอบ ปีหน้าจัดวันเกิดที่บ้านเรานะ พูดทุกรอบ

ทุกปีค่ะ มันคือความหวังใช่ไหมคะ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราครอบครัวอยู่ได้ เพราะเราก็มีความหวัง
คุณพูดอย่างนี้กับคุณพ่อมาสิบจะยี่สิบปีแล้ว
ค่ะ พูดทุกปี ไม่เคยพูดเลยว่าปีหน้าจะโอกาสน้อยลง
พูดว่าเป็นมากขึ้นทุกปี อันนี้คือใน sense ของครอบครัว ใน sense ของ ของคนที่เรารักที่สุด นะคะ มันเป็นแบบนี้ แต่ใน sense ของการเมือง วันนี้ อืม
ปัญหานี้ที่อิ๊งคิดความรู้สึกนี้ที่อิ๊งแบกไว้
ว่าอิงอยากให้พ่อกลับบ้านทุกวัน มันคือปัญหาของครอบครัวอิง
การเมืองประเทศวันนี้ปัญหาคือปากท้อง
ปัญหาคือพี่น้อง ยากจนไม่มีหนทาง
ที่จะทำให้เศรษฐกิจทำให้ชีวิตตัวเองมีตังค์ในกระเป๋าเพิ่มขึ้น
มันตันไปหมดแล้วหนี้สินมันท่วมท้นไปหมดแล้ว

คุณพ่อบอกไหมว่า จะกลับประเทศเมื่อไหร่
จะกลับยังไงจะกลับไทยยังไงอะไรยังไง

เข้าใจไหมว่าเวลาเราออกไปนอกประเทศเนี่ยค่ะ
แล้วเราต้องอยู่แบบนั้นโดยไม่ทราบว่าจะได้กลับเมื่อไหร่ อืม
ถ้าเราไม่มีความหวังมันจะไปต่อยังไงอะ

ใครสักคนก็ได้ที่ตอนนี้รู้สึกหมดหวังอะ
ถ้าเราคิดอยู่นั่นว่าเราหมดหวังอะ อืม

คุณพ่อเจ็ดสิบสามแล้วทุกวันนี้ยังหัวเราะเฮฮาออกกำลังกาย

เพราะเขาก็อยากที่จะแข็งแรงทั้งใจแล้วก็ทั้งร่างกาย

เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับบ้านแน่นอนค่ะ
มันก็ชัดเจนเขาอยากกลับบ้านอยู่แล้ว
แต่กลไกระบบทางกฎหมายมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

มันเป็นสิ่งที่เราสื่อสารกันอยู่แล้วเรื่องการกลับบ้าน
แต่ว่ามันจะเป็นยังไงมันก็ต้องอาศัยระบบของกระบวนการยุติธรรมอยู่ดี
ถามจริงจะตอนที่คุณ ยิ่งรักเป็นนายก

หรือว่าคุณอิ๊งที่เป็นลูกสาวเข้ามาทำงานการเมืองตอนนี้ก็แล้วแต่เนี่ย
คุณทักษิณเคยพูดหรือเคยบอกไหมว่า
อาจจะต้องหาทางพาเรากลับบ้านนะจะต้อง
อย่างที่คนเขาคิดคิดหรือเขาพูดพูดกันเนี่ย
คุณทักษิณเคยเคยส่งสัญญาณหรือเคยสื่อหรือเคยบอกไหมว่า

เอาอย่างนี้ อิ๊งจะวางแพลนไปหาเขาเนี่ย

เขายังไม่เคยบอกเลยว่าเขาอยากให้อิ๊งไปหาเมื่อไหร่

คุณพ่อก็ยังเป็นหัวหน้าครอบครัวเสมอมา
คือการเอาความสุขของคนในครอบครัวมาก่อน

เขาไม่เคยทำอย่างนั้นเลยทุกครั้งที่อิงไปหาเขาต่างประเทศ

อยากทานร้านไหนเขาไม่เคยเลือกเลย

เรื่องนี้ไม่ใช่เหตุผลหรือว่าปัจจัยที่ทำให้เรามาทำงานการเมือง

ถ้าในในมุมมองทางด้านการเมืองหรือว่า
การเมืองกันแล้ว อ่าตอบแบบอิงว่าชาวบ้านเลยนะ
ตอบแบบอิ๊งนี่แหละแต่บ้านเนี่ยท่านใช้นายกคำว่านายกมาแปดปีหรือยัง
อิงว่าท่านใช้มาถึงแล้วนะคะ ท่านใช้มาถึงแล้ว
แต่ว่าแน่นอนค่ะสารจะตัดสินออกมายังไงเราต้องเคารพอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าอิ๊งว่าความรู้สึกอิ๊งเองหรือความรู้สึกของประชาชนเอง
ก็คิดอยู่แล้วว่าท่านครบแปด แปดปีแล้วค่ะ
นโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่เข้ามาทำงานทางการเมืองณขณะนี้แล้วเนี่ย

ค่ะ อันนั้นคือจริง ๆ มันเป็น key หลักที่เราทำตั้งแต่ไทยรักไทยอยู่แล้ว
แต่ว่าขออนุญาตเปิดนโยบายโดยละเอียดวันที่ สิบ กันยาติดตามด้วย
เราจะไปที่เชียงใหม่กันค่ะแล้วก็ทางสสแล้วก็ทางคนในพรรคหลายๆท่านเนี่ย
รวมทั้งตัวอิงเองด้วยนะคะก็จะขึ้นเวทีแล้วก็เปิดนโยบายในวันนั้น
ก็ฝากติดตามกันค่ะวันที่สิบกันยาที่เชียงใหม่
เพราะว่านโยบายเหล่านี้จะเริ่มจะเริ่มเปิดชัดเจนขึ้นเรื่อยระหว่างทางหาเสียงของเราแล้วค่ะ
จะมีจำนำข้าวไหม
จริงแล้วเนี่ยเรื่องของจำนำข้าวเนี่ยเอาเอาเอาความคิดหลักก่อน
ของทางนายกยิ่งรักเนี่ยค่ะจริงจำนำข้าวเนี่ยเป็นนโยบายที่ดีนะคะ
แต่มันมีปัญหาในกระบวนการทีหลัง
การช่วยเกษตรกรทั้งทั้งหมด ถูกไหมคะ อืม
แต่ว่าโอเคเราเข้าใจแหละตอนหลังๆที่มันมีปัญหาทางกระบวนการอะไรกันว่าไป
แต่ไอเดียการต้นของจำนำข้าวเนี่ย มันเป็นการช่วยเหลือประชาชน
โดยเฉพาะรากหญ้าเกษตรกรของเราเนี่ย ทั้งระบบครับ
คิดว่านโยบายแบบนี้ก็ต้องมีต่อแน่นอน
แต่ว่าเราจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น
แก้ปัญหาต่างที่เราเคยเจอมาให้มันรอบคอบรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
อันนั้นเป็นเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งค่ะ
ไม่กลัวว่าโอ้โหถ้าเกิดเพื่อไทยในยุคนี้ มีนโย
จำนำข้าวขึ้นมาคนจะย้อนไป พูดถึงสมัยนายก
ยิ่งลักษณ์อะไรอย่างนี้ ถ้าคนเปิดใจฟังการ
อธิบายว่าปัญหาตอนนั้นคืออะไร ครับ ค่ะกับตัวของ
นโยบายของหลักการคิดจำนำข้าวเองเนี่ยมันมัน

การจำนำข้าวจะช่วยประชาชนได้จริง
แต่ในเรื่องของกระบวนการระบบจะต้องมาแก้กันใหม่
ค่ะ อันนั้นมากกว่ามันคนละส่วนกัน

พอพูดอันนี้ปุ๊บพอทำปุ๊บมันมีปัญหามันกลายเป็นว่าความคิดนี้แย่

ความรู้สึก ทั้งของคุณพ่อ แล้วก็คุณอาเนี่ย
ที่มันเจอเกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรมที่คุณคุณอิ๊งบอกเนี่ย

ความรู้สึกในใจเรามันมันรู้สึกยังไงมัน
อิงรู้สึกชื่นชมทั้งสองท่านนะคะ
รู้สึกว่า หลายๆเรื่องก็เห็นชัดอยู่แล้วว่ามันถูก
บางอย่างถูกใช้แบบสองมาตรฐาน ถูกไหมคะ อืม
แต่ว่าทั้งสองท่านก็ยังมีมีพลังบวกอย่างมากในตัว
ที่มากจนส่งถึงคนรอบข้างได้
คืออิ๊งยังรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะเจอกับปัญหาอะไรอะค่ะ
เรา เราก็ต้องเข้าใจมันให้ได้มากที่สุด
แม้แต่กระทั่งบางเรื่อง ไม่มีใครฟังในสิ่งที่เราชี้แจงก็ตาม

ไม่มีใครฟังหรือไม่มีโอกาสในการชี้แจง
ถ้าพรุ่งนี้นะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย
คุณอิ๊งหยิบหนังสือพิมพ์ไทยรัฐขึ้นมาสักฉบับหนึ่ง

อยากเห็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับพรุ่งนี้ว่ายังไง
เลือกตั้งครั้งต่อไปวันที่อะไรอย่างนี้ดีไหมคะ
เป็นแบบกำหนดวันที่และเดือนมาเลยว่าจะมีการเลือกตั้งแล้ว
ประชาชนจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง
แล้วเราจะกลับมาสู่ประชาธิปไตยอย่างเต็มรูปแบบ อืม

ถ้าได้เป็นแคนดิเดตนายกนะ
แล้วถ้าได้เป็นนายกจริงด้วย

ถึงถ้าไม่ได้เป็นจะยอมมาคุยด้วยไหมคะ

แหม อุตส่าห์ให้เกียรติมาเปิดปากที่นี่ที่แรกทั้งที

ครั้งต่อไปก็ต้องเชิญมาคุยกันใหม่

มาเปิดปากด้วยกันเป็นที่แรกเปิดความจริงกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือคุณอิ๊งแพทองทานชินวัฒน์นะครับ
เชื่อว่าหลายคำถามหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านสงสัยอยู่
แล้วอยากจะฟังจากปากของเธอเนี่ย

อนาคตเท่านั้นจะให้คำตอบเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง
แพทองทานชินวัฒน์ได้บอกกับเราที่นี่ที่แรกที่เปิดปากกับภาคภูมิ

ส่วนเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้หมดเวลานะครับท่านผู้ชมครับ

เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีพรุ่งนี้กลับมาพบกันครับสวัสดีครับ